ส่วนคดีที่เล่าไปเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเรื่องของน้องอ้วน
น้องอ้วนที่จมน้ำไปเล่นน้ำกับพี่ชายกับเพื่อนรวมแล้วสามคน
แต่น้องอ้วนเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตทีแรก
เด็กที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าเป็นฝีมือลุงแต
ลุงแตลุงขี้เมาที่อยู่แถวนั้นน่ะ
ครับ ตำรวจก็เลยนำไปคุมตัวไปสอบสวนอยู่เป็นหลายชั่วโมงอะคุณผู้ชมฮะ

น้องก็โกหกเพราะว่ากลัวแม่ว่าครับ

เริ่มต้นเย็นวันพุธที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมคุณผู้ชม
นี่เป็นจังหวะที่พบร่างของน้องอ้วนครับเด็กวัยหกขวบ
ซึ่งไปตกปลากับพี่ชายวัยเจ็ดขวบแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่ง
ที่สระน้ำท้ายหมู่บ้านชุมชนบ้านน้อยพัฒนาในอำเภอเมืองลบบุรี

พี่ชายวัยเจ็ดขวบกับเพื่อนอายุห้าขวบที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกว่าอ๋อ
น้องอ้วนเนี่ย โดนลุงแตลุงขี้เมาที่มีบ้านใกล้กับสระน้ำจุดเกิดเหตุ
บีบคอแล้วก็กดน้ำเอาจนน้องอ้วนตาย
ตำรวจคุมตัวในแต่สอบสวนนานกว่าสามชั่วโมง
ตอนที่ถามเนี่ยคุณผู้ชมตอนตำรวจถามในแต่
ในแตยืนยันผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวกับการตายของน้องอ้วนเลย
อยู่ในเหตุการณ์มาถามเพิ่มซะหน่อยต่อหน้าสหวิชาชีพด้วย
เพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่ ท้ายที่สุด พี่ชายของน้องอ้วนยอมรับเอง
ว่า ผมกุเรื่องขึ้นมา ผมโกหกครับทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก
น้องอ้วนน้องผมเนี่ยไม่ได้โดนลุงแตทำร้ายหรอกแต่น้องอ้วนลื่น
ลื่นแล้วก็ตกลงไปในน้ำจมน้ำเสียชีวิตเองครับ
สาเหตุที่พี่ชายของน้องอ้วนกุเรื่องก็เพราะว่า กลัวแม่ตีกลัวความผิดครับ
ก็เลยกุเรื่องไปแบบนั้นโอ้โหน้องเอ้ยเกือบทำลุงแตซวย
ส่วนลุงของน้องอ้วนผู้ตายเนี่ยแหละครับหลังจากรู้ความจริงว่าเอ้า
แตไม่ได้เป็นคนฆ่าน้องอ้วนนี่ลุงของน้องอ้วนรู้สึกผิดเลย
คุณผู้ชมนี่ทางซ้ายนี่นะเสื้อฟ้านี่มาขอโทษลุงแตเลยครับ
เนี่ยมานั่งจับเข่าคุยกับลุงแต โอ้ลุงแตก็ยังดื่มเหล้าอยู่เลยนะ
เขาชอบดื่มเหล้า เขาชอบดื่มเหล้าอันนี้ไม่ว่ากันแต่ลุงของน้องอ้วนก็มาขอโทษเลยครับ
ยกมือไหว้จับมือเคลียร์ใจกับลุงแตเลย อืม
ลุงแตเองบอกเออลุงก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะเปิดใจกับทีมข่าวด้วย
บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นลุงแตเนี่ยยืนยันไปตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่องแล้วว่า
ลุงไม่ได้ทำร้ายเด็กไม่ได้ทำร้ายน้องอ้วน คือหลังจากทำงานเสร็จแล้วเนี่ย
แตก็มานั่งดื่มเหล้าข้างข้างร้านสะดวกซื้อนี่แหละแล้วส่วนตัวลุงแตเองนะ
ไม่ได้คิดร้ายกับเด็กเลยที่สำคัญลุงแตเนี่ยเป็นคนเตือนทั้งสามคนด้วยนะ
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นน้ำท้ายหมู่บ้านตรงนั้นไม่ดีน่ากลัวอันตราย
แล้วพอความจริงปรากฏว่าลุงแตไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายของน้องอ้วนเนี่ย
ลุงแต่โล่งใจเลย แล้วลุงแต่ทำอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมฮะ ค่ะ ทำอะไรคะ

รักของพี่เกิดที่เซเว่นนี่แหละเว้ย รุ่นลูกผมนะครับเด็กๆอย่างนั้น นี่ก็โตแล้วผมก็เล่นแบบลูกแบบหลานอย่างนั้นแหละ นี่ มา พอดี พรุ่ง นี้ลง พัก ฮะ ก็จริงอยู่แต่พรุ่งนี้ผมต้องไปที่โรงพัก โอ้เจอกันอีก แล้วเห็นไหมบอกแล้วแก ถือแก โทษเนาะ

คุณผู้ชมมันมีรายงานข่าวมาด้วยนะเออเรื่องนี้ก็แปลกดีเหมือนกัน
ลุงแตเนี่ยที่บอกว่าเขาเตือนเด็กว่าอย่าลงไปเล่นน้ำเพราะอะไรรู้ไหม

คนในบ้านของลุงแตเคยไปจมน้ำที่สระนั้นเลย
อ๋อเหรอก็เลยเป็นห่วงเด็ก อ๋อ ก็เลยเป็นห่วงเด็กๆฮะ
แล้วรอบนี้กลายเป็นน้องอ้วน ซึ่งจมน้ำเสียชีวิตแต่ว่าพี่ชายน้องอ้วนดันมาใส่ความลุงแตซะอย่างนั้น
แต่ก็ถือว่าพ้นมนธินไปนะหลังจากพ้นผ่านเรื่องราวร้ายไปแล้ว
ลุงแตเนี่ยบอกโอ้โหเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยนะตอนแรกนี่คนในหมู่บ้านด่ากันใหญ่เลย
นึกว่าเป็นลุงแตแน่แต่ลุงแตทำยังไง ซื้อสลากกินแบ่งเลยฮะ ฮะ
ซื้อมาสองใบหวังจะรวยสิบสองล้านเลย

ดูไหมดูไหมลุงแตให้ดูไหมนี่คุณผู้ชมดูเอาฮะ ศูนย์หนึ่งหก

จะตามลุงเขาหน่อย เออว่ะเออ อย่าเลยพี่เดี๋ยวพาลุงซวย

เวลาฟังข่าวเนี่ยอย่าเพิ่งด่วนสรุปเห็นว่า
โอ้โหลุงแตแกขี้เมาแกดื่มเหล้า
แล้วดูท่าทางไม่น่าไว้วางใจแต่แกไม่ใช่คนไม่ดี

ที่ดูพยานหลักฐานแล้วก็ดูแล้วว่ามันไม่เข้าข่าย
โอ้ตำรวจนี่ทำให้ลุงแตไม่ต้องซวยอะพูด
ไม่งั้นกลายเป็นแพะเลยนะ ค่ะ ใช่